คุณผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดจากความเชื่ออีกหนึ่งเรื่อง
ชาวบ้านที่พัทยาเขาตะลึง
คือเจ้าแม่ตะเคียนทองมาเข้าฝันบอกให้ระวังว่าต้นไม้ใหญ่จะล้ม
และจริงนะฮะต้นไม้ใหญ่ล้มทับร้านนวดจริงด้วยนะครับ

นี่คุณสภาพต้นไม้ยักษ์โค้นล้มทับร้านนวดแผนโบราณทั้ง

ต้นไม้เขายืนต้นตรงานเป็นต้นใหญ่แข็งแรง
ไม่น่าจะสามารถล้มลงมาแบบนี้ได้นะครับ
แล้วก็นอกจากทับร้านนวดแล้ว
ยังทับรถของตำรวจอีกแปดคันที่จอดอยู่บริเวณลานจอดรถหน้าแฟลตนะฮะ
รวมถึงเสาไฟฟ้าสี่ต้นก็ได้รับความเสียหาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แฟลต์ตำรวจสพเมืองพัทยานะครับ
ตั้งอยู่ภายในซอยห้าถนนพัทยาสาย๒
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ที่เกิดเหตุมีทั้งตำรวจและประชาชน

แตกตื่นแล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้
โดยต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ล้มคือต้นพยอมครับ
สูง ยี่สิบ เมตร ลำต้นหนา หนึ่ง เมตรครึ่ง

ซึ่งอยู่บริเวณหลังร้านละลิตานวดแผนโบราณ
จากการสอบถามพูดคุยกับชาวบ้านในที่เกิดเหตุ
ทราบว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเจ้าของร้านนวดเนี่ย
ได้มาบอกกับชาวบ้านมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียน
ซึ่งตั้งศาลอยู่บริเวณข้างร้านมาเข้าฝัน

ต้นไม้ใหญ่ที่กำลังเอ็นอยู่ด้านหลังร้านเนี่ย

คือเหมือนเจ้าแม่ตะเคียนมาเตือนแล้วนะ
และเตือนให้ย้ายคนออกจากพื้นที่
เมื่อวานนี้ทางร้านก็เลยปิดบริการ
เพราะว่าพอฝันถูกเตือนมาแบบนี้ก็กลัวเหมือนกัน
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับต้นไม้

ต้นพยอมล้มทับมาใส่ร้าน
ฝันเมื่อคืนตัวเองก็เลยปิดร้าน
บอกพนักงานร้านวันนี้ไม่ต้องทำงาน
กลัวเหมือนกันแล้วก็เกิดจริงด้วย

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเมืองพัทยา

ก่อนประสานให้เมืองพัทยาตัดต้นไม้
แล้วก็เคลื่อนย้ายออกพื้นที่นะครับ

รวมถึงมาดูว่าข้าวของที่เสียหายไป

เรื่องนี้นะแม่บ้านตำรวจ

แม่บ้านตำรวจแล้วก็พ่อค้าแม่ค้า

เกิดขึ้นที่โรงพักแห่งนี้หรือเปล่า
สพเมืองพัทยานั่นเห็นไหม

แต่ถือว่าร้านนี้ปิดใช่ไหมคะ
และถ้ามีคนมาใช้บริการ

แล้วก็เหมือนแบบว่าฟังคำเตือนจาก